จนถึงหมู่บ้านนาดอยแล้วก็โรงเรียนบ้านนาดอยของเราเนี่ย

ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษ

ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจัดสรรอาหารเนี่ย
ก็ถูกถูกแบ่งไปเป็นเรื่องค่าขนส่งเสียส่วนใหญ่
ในส่วนอย่างเรื่องของอาหารนะครับอาหารสด
เราอยากจะได้เป็นพันธุ์ไก่พื้นเมือง

อาหารจะสดได้ไม่กี่วัน

เช่นไก่นะครับเราสามารถเลี้ยงแล้ว

เราก็ให้เด็กนะครับบริหารจัดการ
นะครับรับผิดชอบช่วยกันสามคนเลยนะ
จนไก่โต ถ้าไก่โตแล้วเธอจะได้กิน
ตอนนั้นก็ลำบากค่ะเราก็ไม่ได้กินเนื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนมากินผักแทนค่ะ
จะไปเอาไก่เอาหมูเอาเมล็ดพันธุ์ที่แม่เสลียงครับ
ในส่วนของไก่มันแล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชแล้วก็หมูนะครับ
เราก็จะลงมาซื้อในช่วงต้นเทอมครับ
ครั้งหนึ่งก็ไก่ประมาณสองร้อยตัวครับผม

แล้วก็ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์พืชก็ประมาณห้าสิบถึงถึงร้อยซองครับ
ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราจะใช้เพาะปลูกนะครับผม
จากที่ได้การสนับสนุนจากทางรายการเกมต่อชีวิตมานะครับ
คาดว่าสามารถใช้ในการทำอาหารกลางวัน

บ้างครับ ถ้าไก่มีเยอะเราก็จะเอาไปขาย
ให้กับชาวบ้าน
รายการ ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวให้เด็กเอาไปทานได้เลยครับ
ในส่วนของที่ได้รับการสนับสนุนนะครับ จะเอามาเสริมอาหารกลางวัน
ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ผมชอบกินไก่มากๆเลยครับ
รู้สึกที่เราได้พันธุ์ไก่พันธุ์หมูและเมล็ดผักที่เพียงพอ
ก็สามารถทำให้เราเชื่อมั่นได้ว่าเด็กๆจะมีอาหารรับประทานอิ่มตลอดทั้งปี
รวมทั้งได้รับอาหารที่มีประโยชน์มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ
ขอขอบคุณที่มอบเมล็ดพันธุ์ผัก
และ พันธุ์ไก่พื้นเมืองให้กับโรงเรียนบ้านนาดอยครับ
ที่จบไปนั้นนะครับก็คือภาพความสุขของเด็กจากโรงเรียนบ้านนาดอยนะฮะ
ที่ต้องการไก่แล้วก็เมล็ดพันธุ์ผัก
เพื่อไปใช้หมุนเวียนในให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน
แล้วก็ในช่วงที่ถนนหนทางเนี่ยถูกตัดขาดในฤดูฝนด้วยนะครับ
ตรงนี้ก็คงจะอิ่มหนำสำราญกันไปตามตามกันแล้วนะฮะ
ดีใจด้วยจริงครับดีใจด้วยครับ

บาทการเป็นพิธีกรที่ใกล้ชิดหัวใจคน
ไทยมากที่สุด พระเอกนอกจอตัวจริง สองคนพี่น้องขอขอบคุณลุงเอชยานะคะ ที่เสียสละเงินส่วนตัวมาให้หนูกับน้องได้ซื้อจักรยานปั่น
ซื้อของให้แม่ แม่หนูไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้วค่ะ

แม่หนูได้นอนพักกับหนูทุกวันเลยค่ะ
ขอบคุณทีมงานทุกคนและลุงเอชยาด้วยนะคะ

เพราะว่าจำเป็นต้องกินต้องใช้กัน
เดี๋ยวกุ้งอยู่ห้องนู้นแล้วนะลูกนะ ค่ะ

ให้อิ่มเลยนะลูก นะลูกและให้พ่อแม่กินด้วย ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่หนูได้กินกุ้งค่ะ รสชาติมันก็หวานๆนุ่มๆค่ะ คนที่จะบวชนะลูกไม่ใช่ว่าบวชง่ายๆนะนี่ถือว่าพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านเรียกลูก อันนี้คือเงินที่ลุงมอบไว้ให้ เพราะความดีของหนูลูกไป โชคดีนะลูกนะบุญรักษา
เป็นพระเอกในจอที่แสนใจดี นี่พี่ฝนพี่ฝนทำเอง กับมือ ค่ะ
ค่ะ อันเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยอันเท่าไหร่ อย่างนี้ราคาอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ครับคุณแล้วงานเขาจริงผมไม่ได้เยินยอนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
ถักด้วยความประนีตมากละเมียดมากคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเราช่วยกันนะ
คนละนิดละหน่อยเนอะถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสนใจอะ
สามารถเข้าไปสั่งได้ในเฟสเนอะได้ค่ะแต่ก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับใช่ค่ะ
บาทนี่คือฝีมือยายเหรอครับ แล้วอย่างนี้ยายขายด้ำเท่าไหร่
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ค่ะ ขวดยายขายยังไง ยี่สิบบาทจ้ะ
เขามารับยี่สิบบาทจ้ะ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจแล้วจะสั่งล่ะครับ
สั่งกับใบละยี่สิบบาทเป็นสื่อ เอางี้ละกันขอเป็นตัวแทนของยายนะ
หวดแม่เอ้ยหวดจ้าหวดใบละยี่สิบบาทนะจ๊ะ
ใครสนใจนะจ๊ะก็มาสามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่เพจเกมต่อชีวิตกันแล้วกัน
เดี๋ยวประสานไม่ให้นะค่ะ นี่คือฝีมือของใคร ผมครับ
ไอ้นี่ผืนเท่าไหร่อะครับไอ้ผืนเลขห้าสิบครับ
อันนี้ผืนเล็กเหรอครับถ้าผืนใหญ่คมร้อยหนึ่งครับ
เอางี้ก็แล้วกันคุณผู้ชมครับ ฝากด้วยนะฮะ
ถ้าเผื่อว่านี่ก็คือการรองรับอาชีพพี่แขกเนี่ยอาจจะไม่มีการประชาสัมพันธ์
ถ้าเกิดว่ามีคนเขาไปสั่งจริงพี่แขกถักไหวไหม?
ไหวอยู่ครับสองคนกับแฟนก็ทั้งกลางวันกลางคืนน่าจะไหวอยู่ครับ
นะคุณผู้ชมนะเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขานะครับซื้อนะครับ
เดี๋ยวผมฝากไว้ด้วยนะฮะที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อนะครับที่เพจเกมต่อชีวิตก็ได้
เดี๋ยวเราช่วยเป็นสื่อกลางให้นะครับฝากด้วยนะครับ นี่ก็คือที่รอดจากไฟไหม้
เพราะว่าได้เอาไปฝากไว้บ้านญาติบ้างบางส่วนนะครับ
เริ่มลุกขึ้นมาใหม่เด็กน้อยก็ช่วยกันนี่คืองานฝีมือที่เริ่ม
นับหนึ่งกันใหม่นะครับนับหนึ่งใหม่แล้วก็มานับสองต่อที่รายการของเราในวันนี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับผมฝากครอบครัวของพ่อเวทเอาไว้ด้วยนะครับ
จริงแล้วถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจนะแม่จ๋าสามารถสั่งได้ใช่ไหม
ค่ะ เผื่อว่าใครที่สนใจงานฝีมือนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าถักทอนี้ก็ดีนะครับ
สั่งมาที่เพจเกมต่อชีวิตของเราเดี๋ยวเราจะเป็นสื่อกลางประสานให้
เห็นในความดีของหนูทีมงานของเราไปเห็นมาสภาพบ้านจริงนะครับ
คุณผู้ชมก็เลยอยากได้กระทะไฟฟ้าใหม่มันจะได้ไม่ช็อตเนอะ
นี่ครับทีมงานของเรามอบกระทะไฟฟ้าให้น้องกลับไปใช้ที่บ้าน
สวยไหม สวยค่ะ แบบนี้ใช่ไหมที่อยากได้อะลูก ค่ะ
ไปใช้นะลูกนะ อะรับไปลูกไปใช้กันที่บ้าน
เอางี้กันแล้วกันนะลูกในฐานะที่หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะ
อาก็ไม่มีอะไรที่จะให้นอกจากมีจักรยานมาคันหนึ่งนะลูก
อันนี้ให้หนูเลยนะลูกนะลูกนะ
จะได้ถีบเอาไว้เวลาที่มาหาแม่ที่บ้านนะลูกจะได้ไม่ต้องวิ่งไป
วิ่งมามันเหนื่อยครึ่งกิโลหนึ่งแต่ถีบต้องระมัดระวังนะลูก ค่ะ
เออถีบได้เนอะ ชอบไหม ค่ะ ชอบค่ะ อ่ามอบให้นะครับ
คุณผู้ชมครับผมและรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ยังคงยืนเคียงข้างทุกครอบครัวที่มีวิกฤตต่อไปในปีหน้า
และขออำนาจคุณพระศรีรัตนไตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
คุ้มครองป้องภัยให้คนไทยทุกคนปลอดภัยมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา
สุขภาพแข็งแรงและยิ้มสู้ในทุกสถานการณ์นะครับ
ผมคงไม่มีอะไรจะมอบให้กับคุณผู้ชมนอกจากเสียงเพลงของผม
ถือเป็นของขวัญจากใจชายามิชัยนะครับ

หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด
เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้
หากวันไหนที่เธอ เกิดเจอเจอทุกภัย
หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้

ขอเพียงแต่เขียนมา
ขอเพียงส่งเสียงมา
จะไปหาจะไปในทันใด
จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ
ให้เธอหมดความกังวลใจ
จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกล
ถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน
กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้
ขอเพียงแต่เขียนมา
ขอเพียงส่งเสียงมา
จะไปหาจะไปในทันใด
จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ
ให้เธอหมดความกังวลใจ
จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกล
ถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
จิตใจยังพร้อมจะยินดี
กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น
ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น

อยากให้เธอได้มี
สิ่งดีๆเรื่อยไป
หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย

จะไปยืนเคียงข้างเธอ
ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ
ให้เธอหมดความกังวลใจ
จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกล
ถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป
ให้เธอได้ความสบายใจ
พอวันหยุดพวกหนูทั้งห้าคน
ก็จะไปช่วยย่าเก็บมันหลงค่ะ
ย่าก็จะเป็นคนเดินขุด
แล้วพอย่ากองไว้พี่น้อยนากับพี่ลูกน้ำก็เดินเก็บ
ถึงลำบากเราก็มีความสุขที่ว่า
ไม่ได้ไปไหนก็กินข้าวพร้อมกันปู่ย่าหลาน
สวัสดีครับ